ปัจจุบันนี้มีการแข่งขันเรื่องของอุตสาหกรรมการบินค่อนข้างเยอะนะครับ
การบินก็ต้องแข่งขันทั้งเรื่องของคุณภาพทั้งเรื่องของบริการ
เป็นการสร้างความประทับใจแล้วก็ต้องการดึงดูดให้ผู้โดยสารนั้น
กลับไปใช้บริการของสายการบินใหม่ครับ
วันนี้คุณสุธิพงศ์เหมคตผู้สื่อข่าวของเรา
มีโอกาสไปทดลองใช้บริการรูปแบบใหม่ของการบินไทย
ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ มัสมั่นเนื้อ ต้มยำกุ้ง สลัดยำคอหมูย่าง เสิร์ฟพร้อมข้าวหอมมะลิร้อนๆกับน้ำปลาพริก เพิ่มความเผ็ดร้อนให้กับเมนู
ที่ถูกใจทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
การเสิร์ฟอาหารแบบสำหรับไทยนี้นะครับ

โดยแต่ละสำรับจะให้บริการรอบละสี่เดือน
โดยจะเปิดบริการในชั้นหนึ่งและชั้นธุรกิจ

ผู้โดยสารสามารถเลือกรับประทานอาหารได้

มีเมนูทั้งอาหารไทยและนานาชาติ
สามารถขอเพิ่มเติมได้ครับ

มีส่วนช่วยในการกลับมาเดินทางของผู้โดยสารอีกครั้ง

คือการที่ผู้โดยสารสามารถเลือกทานอาหารได้
ตามเวลาที่ผู้โดยสารต้องการ

เมนูที่เสิร์ฟนี้เป็นสำรับไทย
ถูกใจทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติครับ

เพื่อเพิ่มความเป็นกันเองในการบริการครับ

จะดูแลผู้โดยสารทั้งหมด สิบสอง คน
แล้วแต่ขนาดของเครื่องและไฟล์บิน

แต่ถ้าเผื่ออย่างกรณีผู้โดยสารไม่เต็ม

ก็จะใช้จำนวนผู้โดยสารหารด้วยจำนวนลูกเรือ
ทุกคนก็ดูแลผู้โดยสารเท่าๆกัน
อาจจะ สี่สิบสอง คน บางแบบอาจจะเหลือแค่ สามสิบ คน
จำนวนลูกเรือก็จะลดหลั่นกันลงไปค่ะ

นอกจากการเปลี่ยนแปลงในบริการแล้ว
พนักงานเองต้องเปลี่ยนวิธีการคิด
เพื่อให้บริการนั้นออกมาอย่างจริงใจด้วยครับ
จากการที่เราเคยดูแลผู้โดยสาร
ซึ่ง มีชื่อเสียงอยู่แล้วอบอุ่นอยู่แล้ว
แต่ตอนนี้เราได้เพิ่มความใกล้ชิด

แล้วเราก็เปลี่ยนแปลงเมนู
รูปแบบของเมนูที่เราเคยเสิร์ฟอาหารทีเดียวเป็นเซตนะคะ

เราเปลี่ยนเป็นอาหารสด อุ่นเป็น portion portion
เริ่มให้บริการตั้งแต่ต้นเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อย
ไฟล์แรกไปสนามบินนาริตะประเทศญี่ปุ่น
ลอนดอนของอังกฤษ แฟรงก์เฟิร์ตเยอรมนี
และจะเริ่มให้บริการครบทุกเที่ยวบิน
เพื่อให้ผู้โดยสารได้รับบริการที่ดีที่สุด
สุทธิพงษ์เหมคต ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน